อยู่ที่ที่สามเคยไหม?

เคยด้วยที่เขามาทำกะปิกันนะครับ

ท่ามกลางขุนเขาที่โผล่ขึ้นกลางน้ำ

เขียวชะอุ่มทำให้สบายตาทุกครั้ง
เมื่อได้มอง นอกจากนั้นภูเขายังทำหน้าที่

ป้องกันคลื่นลมพายุให้กับชาวประมง
และชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมฝั่งทะเล

จังหวัดกระบี่แห่งนี้ได้เป็นอย่างดี
และสิ่งนี้เองก็ส่งผลให้ที่นี่
เป็นแหล่งอาหารทะเลที่อุดมสมบูรณ์
ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลา

บริเวณโขดหินและป่าชายเลน

สัญจรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทย

วันนี้พาคุณผู้ชมและก็พิธีกรทั้งสามท่าน

ขึ้นชื่อในเรื่องของการทำประมงพื้นบ้าน

นั่นก็คือทำกะปิครับ วันนี้ผมก็เลย
พามาที่ทะเลอันดามันที่มีความสวยงาม

พามาดูวิธีการจับเคย

ทางด้านของบางนั้นนะครับ

อันนี้ก็พามาดูวิธีการที่จับเคย

ตักเคยของชาวประมงบ้านแหลมศักดิ์

ด้วยการใช้ไม้ไผ่ด้ามยาวพอประมาณ

และร่องลึกต่างของภูเขา
แต่ชาวบ้านจะจับเคยกันเฉพาะช่วงน้ำตาย
นั่นก็คือวันขึ้นเจ็ดค่ำถึงสิบเอ็ดค่ำ
เพราะเป็นช่วงเวลาที่น้ำไม่ไหลเชี่ยว

หล่อเลี้ยงชุมชนมาอย่างยาวนาน

ที่กลุ่มรัฐวิสาหกิจชุมชนกลุ่มกะปิ

ตากแดดประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง
จากนั้นก็หมักทิ้งไว้ประมาณสองคืน

และเกลือให้เป็นเนื้อเดียวกัน

ตำไปสักครู่สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ

แต่ก็ถือว่าหน้าตาเคยหลังตำเสร็จ

นี่ยังไม่เสร็จนะครับ เพราะต้องนำเคยที่ตำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
หมักทิ้งไว้อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน
ถึงจะได้กะปิรสเลิศนำไปปรุงอาหารแล้วล่ะครับ
เมื่อก่อนวัตถุดิบจะส่งออกนอกหมู่บ้านหมด
เราคิดตั้งกลุ่มมาเพื่อให้วัตถุดิบมันมีคุณภาพ
ถ้าอาหารของเราถูกหลักอนามัย
ตอนนี้รู้สึกว่าจะไปได้ดี
ตอนนี้ก็มี อย. แล้วก็มี ฮาลาล
แล้วก็มีมอก ที่มาการันตีให้
ไม่ใช่จะนำไปทำกะปิได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้น
แต่ชาวบ้านยังใช้เคยสดไปเป็นอาหารที่คล้ายกับทอดมัน
ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติจี๊ดจาด

กะปิก็ยังนำมาทำอาหารได้อีกหลากหลายเมนู
หนึ่งในนั้นก็คือกะปิหวานทานคู่กับมะม่วงเป็นของว่าง
เมนูยอดฮิตที่ทานเมื่อไหร่ก็จะฟินกับรสชาติ
ที่จี๊ดจ๊าดแซ่บลิ้นเช่นกันครับ
วันหยุดสุดสัปดาห์หากใครกำลังมองหาแหล่งพักผ่อนแบบชิล

เพราะจะได้ชมความสวยงามของท้องทะเลอันดามัน
ท่ามกลางวิถีชีวิตชุมชนที่ยังคงดำเนินไปอย่างเรียบง่าย
ภายใต้การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
อีกทั้งยังมีของฝากให้ได้เลือกซื้อ
โดยเฉพาะกะปิเคยแท้จากบ้านอ่าวน้ำ
ติดไม้ติดมือกลับไปฝากญาติมิตรเพื่อนฝูงได้อีกด้วยครับ